คุณผู้ชมคะไปดูความเคลื่อนไหวของอดีตพระยันตระกันบ้าง
หลังจากที่หนีไปกบดานอยู่ที่สหรัฐอเมริกายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
แล้วก็เดินทางกลับไทยช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ากลับมารอบนี้อดีตพระยันตระ

ล่าสุดค่ะได้มีคำยืนยันออกมาแล้วนะคะว่า
จะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
นายวินัยละอองสุวรรณหรือว่าอดีตพระยันตระ
เดินทางไปพบป่ากับลูกศิษย์ที่ยังคงศรัทธา
แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ก่อนที่จะมีการแจกลายเซ็นแล้วก็เทศนาทำให้
จากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้จะเดินทางไปพักที่จังหวัดนนทบุรี
ก่อนที่จะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกา
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมตามกำหนดเดิมค่ะ
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้จะเดินทางกลับมา
รกรากอยู่ที่เมืองไทยยาวนานตามที่ตกเป็นข่าว
แต่ว่าวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้นะคะ

ซึ่งก็มีคณะลูกศิษย์ลูกหาได้เชิญไปจัดวันเกิด
ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จะพักอยู่ที่นั่น

อดีตพระยันตรายังเปิดเผยด้วยนะคะว่า
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุที่สหรัฐอเมริกา
ก็ทำให้เดินไม่คล่องตัว
เพราะว่ากระดูกขาแล้วก็สะโพกหัก
ต้องใส่สะโพกปลอมซี่โครงก็หักสามซี่
หายปลาร้าก็หักแล้วก็ต้องผ่าตัดสมองด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้นพอสมควรแล้วค่ะ

น้องชายกลับมาที่บ้านเกิดที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เพื่อต้องการที่จะเยี่ยมญาติที่ป่วยหนักคนหนึ่ง

นอนแล้วก็การมาครั้งนี้ต้องการมาพักผ่อนร่างกาย
แต่ว่าเมื่อบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทราบข่าวก็พากันไปเยี่ยมเป็นจำนวนมาก